อีกหนึ่งความสูญเสียนะคะเป็นความสูญเสียคนในวงการการเมือง
ปู่ชัยชิดชอบนะคะก็เสียชีวิตนะคะ
ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบที่บ้านพักจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยวัย เก้าสิบสอง ปีนะคะและ
หลายคนนะคะที่เป็นนักการเมืองเองก็โพสต์แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้
โดยนายชัยชิดชอบนั้นเป็นสอสอบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทย
และเป็นบีดาของนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูเนเต็ด
และนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบเมื่อเวลาแปดนาฬิกาหนึ่งนาที
ที่บ้านพักศิลาชัยในจังหวัดบุรีรำนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้ปู่ชัยได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรำ

และเข้ารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
สุดท้ายครอบครัวพากลับมาที่บ้านพักในจังหวัดบุรีรำ
และถึงแก่อนิจกรรมด้วยวัย เก้าสิบสอง ปีอย่างสงบนะคะ
และถ้าหากพูดถึงบทบาทหน้าที่ทางการเมืองครั้งสุดท้าย
ในฐานะสสที่มีอาวุโสสูงสุดนั้น
ปู่ชัยได้รับเชิญให้ทำหน้าที่ประธานสภาชั่วคราว
ในการเปิดประชุมเลือกประธานสภาและรองประธานสภา
ในการประชุมสภาพผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพัน
วันนั้นปู่ชัยก็นั่งวิวแชร์มาเป็นประธานสภาชั่วคราว
ท่านยังคงมีลีลาลูกล่อลูกชน
ควบคุมการประชุมให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
จำได้ไหมฮะตั้งแต่เปิดการประชุมขึ้นมา
ก็โหมีเรื่องวุ่นวายในสภาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าปู่ชายเองก็ต้องให้เลขาธิการสภา
ในการที่จะให้นายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจยุติบทบาทสส.

จากนั้นนายธนทรก็ขอลาท่านประธาน

โดยมีเสียงปรบมือกันอย่างกึกกล้องของบรรดาสส ฝั่งฝ่ายค้าน
แล้วก็ปู่ชัยระงับเสียงเหล่านี้ด้วยการบอกว่า
ได้แล้วที่นี่ไม่ใช่โรงละคร
จำได้นั่นเป็นช็อตที่เรียกได้ว่าหลายคนยังคงจดจำได้นะคะ
ถึงการควบคุมสถานการณ์ของปู่ชัย
คือปู่ชัยคุมเกมตั้งแต่เริ่มต้นการประชุมเลย
และคุมเกมจนจบสามารถเลือกประธาน
เลือกรองประธานทั้งสองท่านได้เป็นที่เรียบร้อย
ในขณะที่ปู่ชัยเองท่านก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ค่ะซึ่งพูดถึงเส้นทางชีวิตของปู่ชัยนั้น
ท่านเกิดที่บ้านเพียรามตะบนเพียรามอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ
เริ่มทำการเมืองท้องถิ่นและสมัครเป็นสอสอพักประชาธิปัตย์
จากนั้นก็ได้รับเลือกเป็นสอสอบุรีรำติดต่อกันหลายสมัยค่ะ
เคยดำรงตำแหน่งสำคัญเป็นอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติประธานรัฐสภาอีกหลายสมัยด้วย
ส่วนการถึงแก่อนิจกรรมครั้งนี้นะคะ
ก็ทำให้ผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อในลำดับถัดไปนั้น

ดำรงตำแหน่งสอสอบัญชีรายชื่อแทนปูชัยด้วย
คนที่จะขึ้นมาแทนสอสอบัญชีรายชื่อแทนชื่อปู่ชัย
ก็คือคุณสวาปเผ่าประธานนะครับสสบัญชีรายชื่อ ลำดับที่ สิบห้า นะครับ
ล่าสุดคุณอนุทินก็ได้โพสต์ทางเฟซบุ๊ก
เป็นภาพกราบตักของปู่ชัยแล้วบอกว่า
จะทำตามคำสอนคุณพ่อตลอดไปจากลูกหมูด้วย
ว่าตำแหน่งสุดท้ายก็ถือว่าเป็นสอสอภูมิใจไทยนะ
สำหรับปู่ชัยหรือว่าลุงชัยที่หลายคนเรียกนะครับ